เรื่องราวที่จะนำเสนอในช่วงนี้คุณผู้ชมพลาดไม่ได้

โอ้ยทำบุญแบบยุค สี่จุดศูนย์ ทำแบบนี้
ว้าว เป็นไงเล่าที่จังหวัดสมุทรสาครครับ
ที่วัดนี้เขามีชื่อว่าวัดสารพันท้ายนรสิงชื่อคุ้นไหม

เขาตั้งอยู่ที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองสมุทรสาคร
ใกล้นี่เองใกล้กรุงเทพครับ ที่วัดนี้เขามีสิ่งที่น่าสนใจอยู่หลายจุดด้วยกัน จ้า
ทั้งสารากลางน้ำโบสถ์เก่าวัดพันท้ายนรสิงห์
แต่ที่เราจะพาไปดูแล้วก็ล็อกโอ้โห

อะไรนะนั่นก็คือ นี่ครับโอ้
มันแปลกแหวกจริงกับการทำบุญแบบนี้
ก็เห็นบาดลอยฟ้าขึ้นไปอย่างนี้

หมุนไปมันเหมือนเป็นลิฟต์เป็นกระเช้าเลยค่ะ
ใช่ครับก็หยอดเหรียญลงไป
ใส่เงินลงไปที่จะทำบุญนะครับ
คือทำแบบนี้มันมีความหมายแฝงเอาไว้
ใส่บาทเล็กก็เหมือนกันก็คือมันเปรียบเสมือน
คนหลายคนมารวมกันมาร่วมแรงสามัคคี
รวมพลังชุมนุมในการทำบุญแล้วก็ส่งบุญขึ้นฟ้า

ทำบุญแล้วจะได้ขึ้นฟ้าขึ้นสวรรค์กันไป
นะคะก็เป็นนวัตกรรมนะที่ทางวัดเขามีไอเดียดี
สร้างให้คนอยากจะไปทำบุญกันมากขึ้นด้วยนะคะ
มีโอกาสก็ไปใกล้ๆกรุงเทพมหานครนี่เอง

สารพันท้ายนรสิงไปกันได้ไปสาธุเรื่องงงเรื่องงานนี่ก็ดีนะ
ถูกต้องไปขอพรกันได้ไปทำบุญใส่บาทกันเสริมสิริมงคล
ต้อนรับปีใหม่ปีหมูกันหน่อยนะคะ